คุณทักษิณมีส่วนในการรัฐประหารครั้งล่าสุดเนี่ยฮะ

ก็มีการพูดกันจริงว่าเอ๊ะ

มันก็เสมือนกับเป็นทางออกอย่างหนึ่ง
ให้กับฝ่ายคุณทักษิณเหมือนกันนะ
ผมก็ต้องขอโทษว่าผมไม่สามารถ
ที่จะ ป้องกัน

แต่ว่า ถ้าจะกล่าวหาว่าผมเนี่ย ไปสั่งการนะครับมีเจตนาในการก่อให้เกิดความรุนแรงเนี่ยผมก็ต้องยืนยันว่ามันไม่ใช่ อืมอืม วันนี้ยังใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นนายก
คือผมยังอยากที่จะทำอะไรให้กับบ้านเมือง
ในฐานะคนที่อยู่ประชาธิปัตย์มายาวนานของคุณอภิสิทธิ์ฮะผมถามด้วยความรักความเคารพผมย้ำคำนี้เสมอ
ถามไม่ได้หมายความว่าคิดผมถามตามข่าว
เวลาคนเขาล้อกันนะในโซเชียลเขาล้อกันว่าพรรคประชาธิปัตย์เป็นแมงสาบ

ก็คือว่าเนื่องจากประชาธิปัตย์เนี่ยผ่านมาหลายสถานการณ์
อยู่รอดมา ทั้งที่เผชิญกับการต่อสู้อะไรมาเยอะแยะ ครับ
และคนก็เคยมาพูดถึงว่า ไอ้วิวัฒนาการของ สัตว์เนี่ย อืมอืม
แมงสาบเนี่ย มันเป็นสัตว์ที่มันไม่สูญพันธุ์ ครับ ทน
มันอยู่มาได้ทนทานนั่นคือที่มาของมัน

แต่ว่าแน่นอนคนคิดถึงแมลงสาบก็ไม่ได้คิดถึงแค่การอยู่ทนอยู่ยงคงกระพัน

มันก็เลยกลายเป็นจุดที่มาโจมตี
อยากจะอธิบายอะไรบ้างเวลาคนเขาพูดนะฮะอาจจะรู้หรือไม่รู้ที่มาก็แล้วแต่นะ
เวลาคนเขาเปรียบเทียบว่าประชาธิปัตย์คือแมงสาบ
อยู่ได้ทุกที่ไม่ว่า ทหารไม่ว่าพลเรือนหรือว่าไม่ว่าใครจะเข้ามาเอาอย่างนี้
เราสามารถเข้าได้หมดเป็นรัฐบาลได้หมด

ครับความหมายคือว่ามันต่อสู้กับใครมาเนี่ย
ต่อสู้กับทหารต่อสู้กับทุนเสียเปรียบอะไรมาอย่างไรเนี่ย
แต่มันไม่สูญพันธุ์นะครับ

ไม่ใช่นี่คือนี่คือที่มาของมันตอนแรก

ที่มีการพูดเรื่องนี้ขึ้นมา
เข้าใจว่าคนที่พูดเนี่ยก็ไม่ได้เจตนาจะให้มองในเชิงลบด้วยซ้ำ นะครับ อ่าอ่าอ่าอ่าอ่า
แต่ว่าแน่นอนพอพอมีการเปรียบเทียบอย่างนี้ขึ้นมา
คนก็จับในจุดที่มันเป็นภาพลักษณ์ในเชิงลบ
ปัญหาประชาธิปัตย์ตอนนี้ไม่ใช่ต้องมานั่งอธิบายแหละ

ปัญหาของประชาธิปัตย์ตอนนี้คือ
ต้องพิสูจน์ให้เห็นว่าการอยู่มาเนี่ย
มันจะเป็นคุณประโยชน์กับสังคมต่อไปในอนาคตยังไง อ่า

ยิ่งเราไม่สามารถทำให้สังคมเห็นได้ชัดว่าสิ่งเหล่านี้
มันคือตัวตนของเราที่จะเป็นประโยชน์เนี่ย
คนเขาก็จะมองข้ามเราไปแล้ว
เพราะปัจจุบันเราเป็นพรรคการเมืองขนาดเล็กและขนาดกลางหรือเล็ก นะครับ ครับ
ซึ่งแสดงบทบาทได้ค่อนข้างจำกัดอยู่ในระบบ
โหเจ็บปวดนะ เวลาประชาธิปัตย์บอกว่าเราเป็นพรรคขนาดกลางและขนาดเล็ก
ในฐานะคนที่อยู่มาเกือบสี่สิบปีนะคุณพิสิทธิ์พรรคเราเป็นพรรคขนาดเล็กนะครับ

แต่ว่าเราเราต้องมองให้ออกมองให้ขาดว่า
ถ้าเราจะกลับไปฟื้นสถานะเดิมเนี่ย
อะไรที่ทำให้เราเคยอยู่ในสถานะนั้นได้
ซึ่งผมยืนยันว่ามันเป็นความแตกต่างจากพรรคการเมืองอื่น
ซึ่งถ้าเรา ทิ้งสิ่งเหล่านั้นไปอืม
เราคงไม่สามารถไปแข่งขันได้
เห็นเขาบอกว่านโยบาย ของนินจาของเพื่อไทยนะฮะตอน
ตอนก่อนหาเสียงนะครับโอ้โหหาเสียงว่าดีเต็มไปหมดเลยนะฮะ
แต่พอแถลงนโยบายนี้หายไปหมดเลยนะ
แม้เพื่อไทยจะมาบอกว่าเดี๋ยวจะทยอยทยอยมา
ในมุมมองของคุณอภิษฎนะฮะ
วาระเร่งด่วนของพรรคเพื่อไทยในการจัดตั้งการเป็นรัฐบาลคืออะไรฮะ
คือสิ่งที่เขาทำเนี่ยมาถูกทางไหมฮะ?
คือผมที่เราคุยกันก่อนหน้านี้ก็คือว่า
เขาก็ต้องจ่าย ต้นทุนไปสูงพอสมควรนะครับอืมใช่
แล้วก็ยิ่งพอมาเป็นรัฐบาลผสมแล้วก็ตอนแถลงนโยบายเนี่ย
ไอ้ความชัดเจนของนโยบายที่เคยมีแบบเดียวกับตอนหาเสียง มันหายไปเนี่ย หาเสียงอืม
อันนี้ก็เลยกลายเป็นภาระ ที่จะทำให้ทางรัฐบาลก็ต้องยิ่ง
หาอะไรมาชดเชยในการที่จะจะแก้ปัญหานี้นะครับครับ
ความหวังผมคิดว่าที่คนมีมากที่สุดก็จะยังผูกกับเรื่องเศรษฐกิจเป็นหลัก นะครับ
แล้วก็นโยบายที่คงหนีไม่ออกแน่ๆก็คือเรื่อง หนึ่งหมื่น บาท นะครับ ใช่
เพราะว่าอันนี้ถ้าไม่ทำนี่ก็ ก็เท่ากับว่าไม่เหลืออะไรแล้ว นะครับ อา
ค่าแรงก็อาจจะ ยังมี มีมีช่องในการที่จะ ดู ว่าจะดูว่าจะทำในรูปแบบไหนอย่างไรกรอบเวลาเท่าไหร่ครับครับ อืมอืมซิกแซ กได้
แต่ว่าหมื่นบาทกลายเป็นเรื่องสำคัญไปนะครับ
ทีนี้สิ่งที่ผมคิดว่า พรรคเพื่อไทยยังมีโอกาสเนี่ย นะครับที่มีปัจจัยเสริมหรือมาช่วยได้ก็มีอยู่ หลายเรื่องอยู่เหมือนกัน
ยกตัวอย่างเช่นตอนนี้เนี่ย ผมก็สังเกตเห็นว่า พยายามจะทำบทบาทในระดับระหว่างประเทศมากขึ้น นะครับ อืมอืมอืมอืม
ซึ่งผมคิดว่าวันนี้ก็เป็นประโยชน์ เพราะว่า เพราะว่าเศรษฐกิจไทยเนี่ยยังไงก็พึ่งพานะครับต่างประเทศเยอะมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องการค้า ครับ โรดโชว์ ครับ
การลงทุนการท่องเที่ยว นะครับ แล้วปฏิเสธไม่ได้ว่า บทบาทของประเทศไทย หรือความรับรู้เกี่ยวกับประเทศไทยในเวทีโลกในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ย มันมีจำกัด อืมอืม อืม ค่ะ
อาจจะด้วยนโยบายด้วย แล้วก็ถ้าพูดตรงไปตรงมาก็คืออย่างโลกตะวันตกก็ มีความระมัดระวังในการที่จะ พูดคุยกับผู้นำ
ซึ่งเขามองว่ามาจากการรัฐประหารแม้ว่าจะผ่านการเลือกตั้งปี หกสอง มาก็ตาม นะครับเพราะฉะนั้น ตอนนี้ผมคิดว่าก็เป็นโอกาสดี
แล้วก็สังเกตรัฐบาลเขาก็พยายามทำในเชิงรุกนะครับเช่นเรื่องวีซ่าให้ให้ทางจีนเข้ามาอะไรต่างๆ
แต่ว่าจะสำเร็จมากน้อยแค่ไหนเนี่ยน่าจะยังมีหลายปัจจัยอยู่ ที่ต้องติดตามดูต่อไป
แม้คุณเศรษฐาจะออกมาปฏิเสธ เรื่องเกี่ยวกับเวลาพ้นโทษของคุณทักษิณจะเอามาเป็นที่ปรึกษา
คุณภูมิธรรมเห็นบอกว่าเห็นควรมากนะแต่ตอนหลังๆคุณคุณเศรษฐาปฏิเสธแล้ว
บอกลองไปแกะเทปที่บูมเบิกไม่มีผมไม่ได้พูดแบบนั้น
แต่ท่าทีการตอบสนองเรื่องเกี่ยวกับคุณทักษิณออกมาแล้ว
มาเป็นที่ปรึกษาสำหรับความเหมาะสมสำหรับคุณอภิสิทธิ์เป็นไงบ้าง ผมผม
พูดตรงๆคือ ทุกคนก็เข้าใจอยู่ว่าคุณทักษิณยังไงก็มีอิทธิพลต่อการทำงานของพรรคเพื่อไทยและคนของพรรคเพื่อไทย
ตกใจนะเนี่ยอีกแล้วเหรอคุณเอิร์ธ
ถามคนทั่วๆไปก็เข้าใจอย่างนั้นอยู่แล้ว
เพียงแต่ว่าความเหมาะสม นะครับ ความรับผิดชอบอะไรต่างๆเนี่ย รักษาระบบไว้ดีที่สุด
อย่าให้เกิดความคืออย่าไปสร้างเงื่อนไข ให้เกิดความขัดแย้งหรือความคลางแคลงใจโดยไม่จำเป็น ค่ะ
ในฐานะคนที่อยู่วงการการเมืองมานานเป็นผู้นำนะคนที่ ยี่สิบเจ็ด ของประเทศไทย
หลังจากนี้มันจะเป็นเงื่อนไขในการก่อรัฐประหารในอนาคตไหมฮะถ้ามันยังคลุมเครือแบบ
หวังว่ามันจะไม่มีอีกนะครับแต่ว่า ผมก็ย้ำมาตลอดทุกยุคทุกสมัยว่า ครับ
อะไรที่จะนำไปสู่การเป็นข้ออ้าง ถ้าขจัดมันได้ ก็ควรจะทำเสียอย่า อืม
คือกระจัดมันเสียอย่าไปปล่อยให้มันเป็นเงื่อนไขตกค้างสะสม
หรือนำไปสู่ความขัดแย้งซึ่งจะนำไปเป็นข้ออ้างอื่นๆอีก นะครับอืม
เพราะฉะนั้น ดีที่สุดก็คืออย่าสร้างเงื่อนไขอะไรเลย
คุณจตุพรให้สัมภาษณ์ผมนะฮะและให้สัมภาษณ์หลายสื่อนะฮะว่า
คุณทักษิณมีส่วนในการรัฐประหารครั้งล่าสุดเนี่ยฮะคุณอภิสิทธิ์เชื่อไหม เอ่อผม
ผมไม่ทราบหรอกครับว่าคำว่ามีส่วนร่วมแค่ไหนอย่างไร ครับ

เขารู้กันคุณจตุพรอาจจะหมายความแบบนั้น
คือมันไม่เชิงอย่างนั้นนะครับก็คือว่า
ผมก็จำได้ว่าช่วงก่อนเกิดการรัฐประหารเนี่ย
ก็มีการคาดคณีกันอยู่แล้วว่าอาจจะเกิดนะครับ
ก็มีการพูดกันจริงว่าเอ๊ะถ้ามันเกิดในความจริง
มันก็เสมือนกับเป็นทางออกอย่างหนึ่ง

แล้วก็น่าจะในในในทางการเมือง
ต่อมาก็จะเป็นตัวที่ยังเสริมความแข็งแกร่ง
ของพรรคเพื่อไทยว่าต้องต่อสู้กับ

แต่ว่าอันนั้นเป็นเรื่องการวิเคราะห์ว่า อะวิเคราะห์

แต่ว่ามันมีนัยยะว่าถ้าจะได้ประโยชน์

ก็มี มีในมุม คือคืออันนี้พูดกันตั้งแต่ก่อนเกิด ในฐานะนักวิเคราะห์
ผมถึงกล้าที่จะมาพูดไม่ใช่มาพูดทีหลัง

ไม่ครับผมก็ชัดเจนมาตลอด
ไม่เคยที่จะไปได้ประโยชน์อะไร

จริงๆสองครั้งสุดท้ายที่มันเกิด ขึ้นเนี่ย อืมอืม อืม

ก็คือแบบเหมือนกับโล่งว่าเรื่องมันจบ

ว่ามันอาจจะเหมือนแก้ปัญหานะ

ซึ่งก็ดูเหมือนจะเป็นจริงอย่างนั้นทุกครั้ง
หลังจากนี้ถ้ามีรัฐประหารเกิดขึ้น ซึ่งผมกับคุณพิสิทธิ์ภาวนาไว้ไม่ให้มันมีนะฮะถ้าเกิดรัฐประหารเกิดขึ้นจุดยืนของคุณพิสิทธิ์จะอยู่ตรงไหนฮะ
ก็ผมก็ไม่เคยเห็นด้วยนะครับไม่เห็นด้วยแล้วก็ คือได้แต่หวังว่ามันจะไม่เกิดละ นะครับ
แล้วก็การที่ไม่เกิดก็เมื่อกี้อย่างที่เราพูดกัน

แล้วก็อยากให้ระมัดระวังนะครับ

คนที่จะทำเนี่ยยังไงก็มีความเชื่อในเรื่องว่ามีอำนาจแล้วทำได้
แล้วจะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างได้

เสียใจไหมครับเวลาคุณอภิสิทธิ์ตัดสินใจบอกพรรคนะครับ
ว่าไม่อยากจะร่วมกับรัฐบาลเพื่อไทย

ตอนที่อยู่ในรถที่ประชุมตอนนั้น
คืออย่างนี้ครับผมผมผมไม่เคยเอาเรื่องตัวเอง
กับเรื่องการหลักการต่างมาปะปนกัน
นะครับเพราะฉะนั้นการที่ว่าร่วมไม่ร่วมอะไรกับใครเนี่ย
ผมคิดว่ามันเป็นเรื่องของจุดยืน
เป็นเรื่องของสิ่งที่เราสื่อสารกับประชาชน
เป็นเรื่องที่เราต้องเข้าใจว่าประชาชนที่เขา

เพราะเขาเชื่อว่าเราคืออะไรนั่นเรื่องหนึ่งนะครับ
ส่วนเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นกับผม
หรือแม้กระทั่งข้อกล่าวหาที่ยังพยายามกล่าวหา
ผมอยู่ในปีห้าสามอะไรต่างๆ เนี่ยฆ่าประชาชน
ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
ซึ่ง ผมก็ยืนยันว่าให้ทุกคนตรวจสอบข้อเท็จจริงได้
แล้วก็เป็นเหตุการณ์ที่ ส่วนที่ผมถูกกระทำ
ผมว่ามันก็มีความชัดเจนนะครับว่ามันแทบไม่เคยเห็นภาพแบบนั้น
เกิดขึ้นในยุคอื่นๆเลย รุ่นแร
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดความสูญเสีย

ผมก็ยืนยันว่ารัฐบาลในขณะนั้น
หนึ่งไม่เคยนิรโทษกรรมตัวเอง
แล้วก็สองเข้าสู่กระบวนการตรวจสอบ
ทั้งปปชแล้วก็มีคนคุณธาริศก็ไปฟ้องศาล
ผมก็ต้องขึ้นศาลและผมก็ได้ฟ้องกลับด้วยว่าถูกกลั่นแกล้ง
วันที่อยู่ในรถวันที่โดนทุบรถ

เหตุการณ์มันผ่านไปแล้วเราก็เรียนรู้จากมัน
ตอนนั้นยังอยู่ในรถเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้ฟังหน่อยสิ
ก็ มันเกิดอะไรขึ้น?

เขาถูกผู้ชุมนุมมามามาล้อมรถ
แล้วก็ คงปลุกระดมกันอยู่
ทำนองว่า ทางรัฐบาลใช้ความรุนแรงหรือจะใช้ความรุนแรง
ก็ ทำให้คนกรูเข้ามาแล้วก็พยายามจะเข้ามาทำร้าย
ก็ถูกล้อมอยู่ประมาณ น่าจะเกือบ ยี่สิบ นาที นะครับจน ตอนหลังเนี่ยสามารถที่จะ
คนขับรถสามารถจะถอยรถแล้วก็ชนประตูกระทรวงมหาดไทยหนีออกมาได้ ค่ะคุณอภิสิทธิ์อยู่ในรถใช่ไหมวันนั้น
ตัวถังก็ใช้การไม่ได้แล้ว ค่ะถามด้วยความรักอีกทีนะฮะบทเรียนครั้งนั้นมัน มันสอนอะไร

ผมเชื่อว่าไอ้ความขัดแย้งหลังจากนั้นที่มันเกิดขึ้นมาอีก

มันก็คงจะมีวิธีการคลี่คลายที่ดีกว่านี้ นะครับ
แต่ว่าเราก็คิดว่า พยายามที่จะ หาทางที่จะ ทำอย่างไร
ให้มันมีรูปแบบวิธีการที่จะเป็นที่ยอมรับ
ในการที่จะ ไม่ให้ความแตกต่างมันรุนแรงไปจนกระทั่งเกิดการใช้ความรุนแรงกัน ค่ะ
วันนี้อยากจะแก้ไขอะไรสักหนึ่งอย่างได้ตอนเป็นนายกนี้อยากจะแก้ไขอะไรฮะเมื่อปี
ห้าหนึ่ง คือสำหรับคุณอภิสิทธิ์
สำหรับผมเนี่ยถ้า สามารถคลี่คลายทุกสิ่งทุกอย่างได้ ครับ อืม
โดยที่ไม่ต้องมีความสูญเสีย
แล้วก็ไม่นำมาสู่ปัญหาที่มันตกค้างมาจนถึงทุกวันนี้ก็ดีที่สุด
คนเขาอยากฟังคุณอภิษฎแสดงความขอโทษ

ทุกคนที่เกี่ยวข้องกับความสูญเสีย ครับ
ผมก็ต้องขอโทษว่าผมไม่สามารถ

ครับ อืมนะครับอันนี้ก็จากใจจริง นะครับเพราะว่า

หลายคนก็เป็นผู้บริสุทธิ์ ใช่

มันก็เป็นความรับผิดชอบของเรานะครับ

ถ้าจะกล่าวหาว่าผมเนี่ย

ก่อให้เกิดความรุนแรงเนี่ยผมก็ต้องยืนยันว่ามัน
ไม่ใช่ นะครับแล้วก็สามารถ

โดยเฉพาะเนี่ยมันต่างจาก

ทุกครั้งอย่างไร อันนี้ก็มี

ที่ถึงที่สุดไปแล้ว ที่ยืนยันได้ ค่ะ

ปัญหาความสลับซับซ้อนจากการ
ที่มีกลุ่ม ที่ติดอาวุธ

ทุกยุคทุกสมัยนะสำหรับผมเนี่ย
ความเป็นประชาธิปไตยความซื่อสัตย์ ครับ

ก็ไปถึงเรื่องสัจจะความรับผิดชอบ

ในประเทศเราด้วย ในโลก ครับ

วันนี้ยังใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นนายกรัฐมนตรีอีก

อย่างที่บอกไปแล้วนะครับเพราะว่าเป้าหมายผมคือ
ไปมีส่วนร่วมในการผลักดันให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ครับ
ไม่ใช่เป้าหมายว่าจะต้องเป็นอะไรอย่างไร นะครับ อืม ครับ
จริงๆ เมื่อไม่นานมานี้มีคนมาสัมภาษณ์เหมือนกัน
บอกว่าระหว่างเป็นนายกอีกรอบกับเห็นนิวคาสเซิลเป็นแชมป์พรีเมียร์

แต่เคยเป็นแชมป์นี่ตอนอลันเชลเลอร์ไหม
ไม่ครับรองแชมป์ อ๋อรองแชมป์อะ

ปัจจุบันแต่งงานกับพี่แดงมาใช้ชีวิตคู่มาสักกี่ปีแล้ว อ๋อ

ครับเพราะฉะนั้นก็สามสิบห้าปีแล้ว
ก็ก่อนแต่งก็เป็นแฟนกันอยู่ตั้งแต่ปี

ก็ตั้งแต่อยู่โรงเรียนประถม

แต่ไม่ได้คุยกันตอนอยู่ประถม เห็นกันเฉยๆ ครับ
ไม่น่าเล่านะ ฮะแล้วหลังจากนั้นยังไงต่อฮะคุณอภิสิทธิ์คุณอภิสิทธิ์เป็นตัวแทนที่ผมถามเรื่องความลับ
อะไรล่ะจะใช้คำว่าอะไรมีความเป็นเพื่อนกัน อายุก็ห่างกันแค่สองวัน ครับ อืม
ยังนับอีกนะสองวันเลือกว่าเจนเดียวกันแล้ว

อายุห่างกันสองวันแล้วเหมือนกับเป็นเพื่อนกัน นะครับ ครับ
ก็ถือว่าร่วมทุกข์ร่วมสุขกันมา นะครับ อืม
แล้วก็ จะอะไรอย่างไรก็แล้วแต่เนี่ยสำคัญที่สุดก็คือผมว่าความจริงใจต่อกัน อืม
อุปนิสัยอะไรต่างๆก็เป็นเป็นปัจจัยที่ที่ช่วยเสริม ครับ

ไม่ทะเลาะกันไม่ได้หรอกครับมันเป็นเรื่องปกติของ

คือผมก็เป็นประธานแต่งงานบ่อย ต้องให้โอวาท

โอวาทก็ง่ายก็บอกเจ้าบ่าวว่าฟังเจ้าสาวอย่าเถียง

ก็คือตามใจเมียแหละเมียเป็นใหญ่ในบ้านถูกไหมฮะ
นี่คือจะทำให้เราไม่มีปัญหา ครับ
วันนี้มีการวิธีการเติมเติมความรักให้กันและกันยังไงครับคุณพิสิทธิ์
ผมถามก็เขินๆนะคุณอภิสิทธิ์ก็หน้าแดงเหมือนกันนะ ก็ถาม
ไม่หรอกก็พอดีพอพอถอยจากการเมือง

กลายเป็นเขาก็อาจจะไม่ค่อยว่างเพราะมากกว่าผม
เพราะว่ายัง ทำ ทำสอนหนังสือ อยู่อะไรต่างๆก็ มีงานอา ๆ ๆสอนอยู่ ครับ
แล้วเขาก็ทำงาน วิชาการงานวิชาการมันก็
จริงก็เหมือนงานการเมืองนะมันไม่เคยจบนะฮะ
อ่านหนังสือ งานวิจัยตรวจ ข้อสอบเตรียมสอนครับ อือ ๆ ๆๆ
คือมันทำได้ตลอดเวลา นะครับก็ก็ไม่มีอะไรครับ ค่ะ
ใกล้ชิดกันอยู่เหมือนเดิมพูด คุยกัน อืม

คุณอภิสิทธิ์เป็นคนหวานไหมถ้าประเมินตัวเองอะผมถามแบบนั้นดีกว่า
ผมว่า ถ้าระดับก็คงกลางๆมั้งครับ คือไม่เลี่ยน เหรอ
เรื่องสวีทสุดของคุณอภิสิทธิ์คืออะไรฮะสำหรับพี่แตง
ก็ไม่มีอะไรนะครับแต่ว่าให้ความสำคัญกับวันสำคัญสำคัญนะฮะครบรอบ ต่างๆ
ครับ อืม อืม ยังกอดยังหอมเหมือนเดิมไหมฮะสามสิบกว่าปีแล้ว นะฮะ แล้วก็ให้ใจเอาใจใส่เขานั่นแหละครับ อันนี้ไม่ไม่ไม่ใช่สิ่งที่พึงจะเปิดเผย
สาธารณะ เป็นการแสดงแสดงความรักต่อกันอย่างนั้นไหม อ่า ค่ะ ได้ครับทำได้ครับ และก็ควรจะทำ
เขาเป็นห่วงเลยไหมฮะแล้วเวลาเรามาเล่นการเมืองเครียดอย่างนี้
ช่วงแรกๆก็อาจจะเป็นบ้างนะครับธรรมดา นะครับแต่ว่า ผมว่า ผ่านไปไม่กี่ปีครับ
ก็ยอมรับได้ ยอมรับได้ ไม่ชอบแต่ยอมรับได้ ชิน ครับ อ่าอ่า
เวลาเรามาเป็นผู้นำของประเทศนะฮะในยุคสมัยหนึ่ง มีคำเตือนสำหรับภรรยาไหมครับ
เขาเตือนผมเหรอ ก็เตือนเตือนเสมอแหละครับ ใช่ใช่มีไหมครับ

สิ่งที่เขาเตือนเสมอก็คือว่าต้องต้องต้องทำในสิ่งที่รับผิดชอบให้ดีที่สุด
ทำให้มันถูกต้อง นะครับ อืม ครับ

คุณพิสิทธิ์ไม่ค่อยพูดเรื่องลูกสักเท่าไหร่แบบลงลึกรายละเอียดนะ
ผมถามเพื่อให้มันเป็นบทเรียนสำหรับมัน อาจจะเป็นประโยชน์สำหรับผู้ชมนะครับคุณเซนครับครับ
คุณประสิทธิ์มีลูกสองคน เลี้ยงลูกยังไงครับคุณประสิทธิ์? ครับ

ไม่ได้มีอะไรพิเศษนะครับแต่ ว่าก็ส่งเสริมในสิ่งที่เขาอยากทำ ครับ
หรือในสิ่งที่เขาทำได้ ไม่ได้มีการไปกำหนดวางแผนให้เขาว่าเขาจะต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ นะครับ อืม อา
อย่างลูกสาวเนี่ย เขาเป็นในที่สุดค้นพบว่าเขาอยากเป็นศิลปินก็ให้เขาเป็นศิลปิน นะครับ อ่า
วาดรูปสอนวาดรูป นะครับลูกชายก็เป็นเด็กพิเศษ อ๋อเหรอฮะ อาครั
ตอนนี้เขาก็เป็นเออพอจะไปช่วยเป็นผู้ช่วย ทำงานในโรงเรียนได้ นะฮะก็ให้เขาทำ ครับ อืม
ลูกคือของขวัญที่ดีที่สุดสำหรับคุณอภิสิทธิ์ใช่ไหมฮะสำหรับชีวิตคู่
คือสำหรับผมเนี่ย คือเคยถูกถามเหมือนกันว่า ชีวิตเนี่ยถ้าพูดมาเนี่ย อะไรคือจุดเปลี่ยนในชีวิตมากที่สุด ครับ อืม ครับ
คือผมคิดว่าการมีลูก เพราะว่ามันเป็นชีวิตของคนที่เกิดขึ้น มาโดยเราและเราต้องรับผิดชอบ นะครับ ใช่ ครับ
ก็ดีใจที่ลูกทั้งสองคนก็น่ารัก นะครับ แล้วก็ทำอะไรอย่างที่เขาชอบอะไรอย่างไรก็ตามครับ
แต่ว่าโดยพื้นฐานสิ่งที่เราปลูกฝังเขาเกี่ยวกับเรื่องของความซื่อสัตย์ความรับผิดชอบอะไรต่างๆเนี่ยนะครับเขาทำได้ดีมาก อภิสิทธิ์แปลว่าอะไรฮะ